คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการจัดกิจกรรมโรงทานอิ่มอุ่นซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีการมีการแจกข้าวกล่องสแตนเลสที่ระลึกให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมในพระราชพิธีนี้นะคะโดยจะมีการแจกตั้งแต่ก็คือเมื่อวานเป็นวันแรก จนถึงวันที่หกพฤษภาคมจำนวน สามพัน กล่องด้วยกัครับ นติดตามบรรยากาศนะคะบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเมื่อวานนี้นะคะมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
มาเข้าคิวรอรับข้าวกล่องที่ระลึกที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จะทำขึ้นในกิจกรรมโรงทานอิ่มอุ่นเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีในห้วงการจัดงานพระราชพิธีระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมนี้ โดยตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาบริเวณโถงกลางและพื้นที่ด้านหน้าของสถานีมีประชาชนจำนวนมากนำบัตรประจำตัวประชาชนมาต่อแถวรอรับ

เทศไทยไว้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกได้ด้วยนะครับ ค่ะแต่สำหรับประชาชนที่ไม่ทันรับข้าวกล่องสเตนเลสในแต่ละวันนะคะ
ก็สามารถขอรับเป็นข้าวกล่องกระดาษได้นะคะ ครับ
เป็นข้าวกล่องกระดาษชานอ้อย อันนี้ก็ช่วยลดโลกร้อนด้วย ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กล่องต่อวันค่ะ
ขณะที่นางประสบเลี่ยมยองใยอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นประชาชนคนแรกค่ะที่เมื่อวานี้ได้รับกล่องข้าว
บอกว่าเดินทางมาจากบ้านบ้านอยู่แถวบางใหญ่นะคะ
มาต่อแถวรอคิวตั้งแต่หกโมงเช้าและนั่งรอจนเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกรับบัตรคิว
ตั้งใจว่าต้องมารับกล่องข้าวให้ได้เพราะอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งในชีวิต
และรู้สึกปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นล้นพ้นค่ะ
สำหรับเมนูอาหารในกล่องข้าวที่ระลึกเมื่อวานนี้เป็นข้าวไก่ชุบแป้งทอดนะคะ
พร้อมน้ำดื่มส่วนวันที่ห้าและวันที่หกจะประเมินตามความเหมาะสม
และความต้องการของประชาชนในการจัดทำเมนูอาหารอีกครั้ง
โดยเน้นเมนูอาหารที่สามารถเก็บไว้ได้ไม่เสียในช่วงสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้ค่ะ
ทำดีนะ กล่องข้าวก็ ดีครับเป็นสแตนเลส แล้วก็ข้างในเนี่ยก็หัวอาหารสะอาดน่ารับประทาน อากล่องข้าว ค่ะ